ไปดูเรื่องราวของเน็ตไอดอลแห่งยุคตำนานส้มหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
บอกเลยพูดขนาดนี้ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าดิฉันหมายถึงใคร
แม่สีตางวัวทองค่ะขอพักเรื่องดราม่าก่อนนะ
สิตางบอกเพราะว่าหอบเงินจำนวนฟังนะคะจำนวนหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
ไปร่วมทำบุญสร้างพระวิศนุนารายที่เขาวงกฎ วัดเขาวงกฎจังหวัดลพบุรี
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเป็นสะพานบุญไปแล้ว
ก็คือประกาศให้ทุกคนที่มีจิตศรัทธามาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะคะ
โดยทางวัดได้โพสต์อนุโมทนาบุญกับคุณแม่สิตางด้วย
พร้อมกับมีคำอวยพรขอให้คุณแม่สิตางจงมีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภร่ำรวยสมปรารถนาทุกประการเทิน

สงสัยคำอวยพรจะสำริดผลด้วยเพราะเมื่อวานนี้ค่ะ

คุณแม่สิตางได้รับโชคจากรัฐบาลเป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวจำนวนสิบสองใบ สิบสองใบ
ซึ่งเธอบอกว่าพอได้ไปทำบุญเนี่ยโหจำนวนเงินเนี่ยนะก็คือประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาท
ส่วนตัวเลขคุณแม่บอกอย่างนี้มาจากบ้านเลขที่ของแม่สีตางเองค่ะ
เอาง่ายเลขท้ายสองตัวห้าสามนะจ๊ะคุณแม่ก็จะนำเงินนี้ไปทำบุญต่อนั่นเอง
นะคะใครทำบุญก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคุณผู้ชมค่ะแต่